เดี๋ยวคงต้องถามพี่เบิร์ตถามปุ้ยเพราะว่าทำกับข้าวกันด้วย
เวลาไปซื้อพริกสักถุงนึงกะเพราสักกำนึงกี่บาทกันครับ
ก็สักสิบบาทเนอะใช่ไหม

ขายนะถุงหนึ่งสิบบาทแล้วกะเพรากำหนึ่งสิบบาท
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาอยากกินผัดกระเพราเหลือเกิน
ไปตลาดไปซื้อขอบพริกถุงหนึ่งกะเพรากำหนึ่ง

ดูในภาพพลิกนับดูสักสิบ
อันนี้แดงในพริกจินดาแดง
เพรากำหนึ่งก็เนี่ยฮะ

แล้วเธอซื้อด้วยใช้คนละครึ่ง
ก็เลยไม่รู้ว่าแม่ค้าเขาแอบบวกราคาหรือเปล่า

เพราเราไปซื้อสิบบาทได้เยอะกว่านี้เยอะเลย

เอาโพสต์ไว้ในกลุ่ม นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ปราจีนบุรี

เราซื้อมาราคาหกสิบบาทใช้สิทธิ์คนละครึ่ง
เราว่ามันแพงเกินไปนะฮะสำหรับราคานี้
หลังจากโพสต์ไปโอ้ยคนก็แชร์เยอะโอ้
คนคอมเมนต์กันกระหน่ำนะฮะ
ก็บอกว่าโอ๊ยบางคนก็บอกโอ้แพงเกินไปเคยซื้อมาไม่น่าเกินสามสิบมั้ง
พริกถุงนี้ยี่สิบบาทกะเพราก็ไม่เกินสิบบาทอย่างที่พี่เบิร์ตบอก
บางคนถามว่าเอ๊ะแม่ค้าโกงหรือเปล่า

พอไปใช้คนละครึ่งอะไรแบบนี้
แต่มีคนหนึ่งให้ข้อมูลน่าสนใจ

ตอนนี้ราคาพริกสดปัจจุบันมันแพง
พริกแดงแบบมีคั่วเนี่ยโลละสองร้อยถ้าเด็ดคั่วสองร้อย
แล้วมีคนช่วยคำนวณปริมาณพริกในถุงน่าจะสองขีด

ซึ่งมันใกล้เคียงกับราคาที่คนโพสต์โพสต์
เพราะบอกว่าแม่ค้าคงจะบวกกำไรเพิ่มนิดหน่อย
พี่ซื้อตลาดไหนเนี่ยอะ สามศูนย์สี่

นอกจากนี้หลายคนอีกคนนึงเขาบอกว่า

บางคนซื้อราคาประมาณนี้เลยห้าสิบบาท
ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าไม่ได้ไปตลาดสดนานแล้ว
คุณผู้ชมลองแชร์กันมาว่า
ตอนนี้ราคาพริกสดแบบนี้มันสักกี่บาท

ก็คิดว่ามันก็ต้องแพงไปเหมือนกันแหละนะฮะ

เอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าแม่ครัวเป็นแฟนไทยรัฐทีวีเยอะ

ดูอันนี้คิดว่าราคามันจะสักเท่าไหร่
เหตุผลที่ส่งมาเนี่ยผมก็รับฟังนะแต่ว่ามันแพงเกินไปมันแพงเกินไป
คือถ้าเป็นพริกขี้หนูสวนยอมรับว่าแพงอยู่
แต่ถ้าพริกจินดาแดงแบบนี้ผมว่าไม่ใช่ราคานี้แหละครับ
รวมถึงกระเพราด้วยนะฮะ
ถ้าไปซื้อแบบตลาดใหญ่นะแถวนี้ตลาดใหญ่ถ้าห้วยขวางนะ
โอ้โหสิบบาทนี้ผัดได้ทั้งวันสามมื้อเลยนะครับ
ถ้าแม่ค้าดูอยู่อยากชี้แจงนะ
ก็ฝากชี้แจงมาในเพจหรือว่าในเฟซบุ๊คก็ได้นะ
ว่าพริกมันแพงคุณรับมาแพงต้นทางมันแพง
อะไรก็ตามทีเราก็อยากฟังความสองข้างเหมือนกัน

แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดอยากกินผัดกะเพรามากตอนนี้
คือส่งมาได้เขาเรียกอะไรนะเมนูสิ้นคิด
อร่อยไง สิ้นคิดทุกวันเลยสั่งทุกวันเหมือนกัน
ชอบเหมือนกันกะเพรากุ้งไข่ดาวเนี่ยโอ้นะทานทุกเช้าเลย